ขโมยขโจรมันเยอะจริงแล้วขโมยเนี่ยมันชอบหาจังหวะ
หาโอกาสที่เราเผลอนี่แหละครับ
อย่างเช่นโจรคนนี้
ต้องบอกว่าเป็นโจรเพราะหลักฐานมันชัดเจน

เดินเข้าไปในบ้านแล้วขโมยของเขาเฉยเลยครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะ ค่ะ

ผู้ชายคนนี้สวมเสื้อสีส้มเดินเข้ามาดูลาดลาวภายในบ้าน
จากนั้นพอสบโอกาสเห็นแล้วล่ะไม่มีคนอยู่
ฉวยโอกาสเดินเข้าไปในบ้านหยิบกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าเงินนั่นแหละ
อยู่ตรงชั้นวางของใส่ในกระเป๋าสะพายข้างของตัวเอง
แล้วเดินออกจากบ้านขึ้นรถหลบหนีไปเลย
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่หมู่บ้านดงสว่างตำบลก่อแก้วอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ค่ะ
คุณบัวชินพนาดรอายุหกสิบปีเธอเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตัวเธอเองและสามีช่วยกันทำขนมจีนอยู่หลังบ้าน
ส่วนคุณแม่ ไปทำบุญที่วัด ไม่มีใครอยู่ในบ้านในช่วงเวลานั้น
เอางี้ละกันเล่าให้ฟังผู้ที่เสียหายนะก็คือคุณแม่ไง
กลับมาที่บ้านจะไปหยิบกระเป๋าเงิน
กระเป๋าตังค์นั่นแหละที่วางอยู่ตรงชั้น
ปรากฏว่ากระเป๋าตังค์หาย
ในนั้นนะมีทองหนักสองบาท

เงินสดแล้วก็มีบัตรที่เป็นบัตรสำคัญสำคัญอย่างเช่น
ไปหมดเลยเงินสดอีก

โอ้โหงานนี้รีบเลยฮะ
รีบไปดูกล้องวงจรปิด
เจอคนร้ายครับบุกเข้ามาภายในบ้าน
และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองแล้วเหรอโอ้โหเนี่ยฮะ
แล้วคุณบัวชินนะบอกว่าเอาล่ะต้องนำหลักฐาน
ก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เอางี้แล้วกัน ติดกล้องวงจรปิดอย่างเดียวให้พอแล้ว ถ้าเห็นว่าไม่มีใครอยู่ที่บ้าน ปิดบ้านให้ดีเลย เข้าใจนะ ค่ะ อืม ล็อกบ้าน
ทีเราอยู่แค่หลังบ้านอะเนาะแต่เนี่ยเปิดประตูหน้าบ้านทิ้งไว้ไง มันง่ายคือมันง่ายต่อการ ใช่
เราก็ต้องล็อคนะใช่หรือเราอยู่ข้างบนบ้านข้างล่างไม่มีคน

โจรมันอาศัยช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวจริง
ใช่อันตรายนะฝากเตือนกันด้วยแล้วกัน